วิ่งวิ่งหน่อยฟิตหน่อยนะฮะ

จับลูกหมูตัวเล็กลูกหมูเขาวิ่งเร็วเหมือนกันนะครับ
แต่คราวนี้ใครที่จับได้เอาลูกหมูกลับบ้านไปได้เลย
นี่เป็นการจัดกิจกรรมของกรมการบริหารส่วนตำบลลานดอกไม้

จัดกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด

ไปดูบรรยากาศความสนุกสนานกันเลยฮะ เป่านกหวีดปี๊ดหมูก็ตกกระจายร้อง

อย่าดึงกันนะลูกนะสงสารนะฮะ
ตัวแทนฝ่ายหญิงและแต่ละหมู่บ้านกว่า ห้าสิบ คนนะ
โอ้โหวิ่งกรูลงไปในสนามโรงเรียนวัดอรัญญิกวาส
ที่ตำบลลานดอกไม้อำเภอเมืองกำแพงเพชร

ซึ่งเป็นหนึ่งในงานแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด
ส่วนคุณพี่สองคนนี้กำลังบอกของฉันนะฉันจับช่วงล่างได้ก่อน
เธอจับช่วงบนได้ก่อน

ถือว่าเป็นกิจกรรมกีฬาแข่งขันกันที่บอกว่าจะง่ายหรือไม่ง่ายนะ

เข้าร่วมการแข่งขันโดยไม่จำกัดจำนวนคน
จากนั้นผู้ร่วมแข่งขันจับหมูยืนล้อมเป็นวงกลมรอบลูกหมูแสนสนสามตัว
ใครมือเหนียวก็จับลูกหมูได้ก่อนก็อุ้มกลับบ้านได้เลย

ระหว่างคุณพี่เสื้อฟ้าหมู่หกนะฮะกับคุณพี่เสื้อ
บอกสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพค่ะพี่น้องค่ะ
รอบแรกผ่านไปรอบใหม่นัดล้างตาก็ตามมา
สองสาวสองหมู่บ้านคู่ปรับยังดวนกันต่อไป
หมูวิ่งเร็วมากค่ะ

คุณพี่เสื้อฟ้านี่ยังไม่ยอมยังไม่ยอมแพ้
โอ้โหใส่เกียร์วิ่งไล่กันเต็มที่เลย

โอ้หมูไปตามแต่ตะคุบก็ไม่โดนนะฮะโอ้
หมูตัวนี้แสบมากนะคะหายไปเลย

ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องหนียังไงก็หนีกันไป

คุณพี่บอก เหนื่อย
คณะกรรมการเห็นว่าหากให้วิ่งไล่จับกันต่อไป
คนใดคนหนึ่งก็คงเป็นลมจับแน่นอนนะฮะ
ก็เลยตัดสินใจให้เป่ายิ่งฉุบกันซะ

คราวนี้คุณพี่เสื้อฟ้าได้ นะครับมา กับดวงเลย
มากับดวงสรุปก็ได้ไปคนละตัวละจ้า
ลูกหมูน้อยตกเป็นของคุณพี่หมู่หก
รับลูกหมูกอดแนบอกกลับบ้านไปอย่างอารมณ์ดีนะครับ
ได้ไปคนละตัวก็ยังดีนะฮะ
แข่งขันฝ่ายหญิงเสร็จไปฝ่ายชายบ้าง
โอ้โหฝ่ายชายนี่เข้มข้นดุเดือดมากนะครับ

โอ้โหสงสารลูกหมูช้ำชอกเหมือนกันเนี่ย
นะฮะแต่เขาก็ถือว่าเป็นกิจกรรมกีฬาที่
หนึ่งคือสร้างความรักความสามัคคี
สองนะฮะก็เรื่องของการต่อต้านยาเสพติดนะครับ
แล้วก็ลูกหมูก็ได้กลับบ้านไปด้วยนะครับ
นี่คุณพี่คนนี้ได้เป็นประเภทฝ่ายชายไปนะครับ
อ้อถ้าเจ้านี่พี่มันอะไรที่หลัง